คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
ไปดูปัญหาคราบน้ำมันที่ลอยมาติดหาดกันบ้าง
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้โลมานั้นตายไปหนึ่งตัวค่ะ
ล่าสุดเต่าก็ไปติดคราบน้ำมัน
ชาวบ้านเขาก็เลยวอนให้เจ้าหน้าที่นั้นมาช่วยเต่าตัวนี้ค่ะ
สภาพเต่าก็ค่อนข้างที่จะอิดโรยนี่แหละค่ะน่าสงสารมาก
ตัวดำน้ำมันเลย แรงมาก
นี่คือสภาพเต่าทะเลลอยมาติดริมหาดบางดีตำบลเสาเผา
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีสภาพอิดโรยเนื่องจากมีคราบน้ำมันติดบริเวณตัวของเต่า
ชาวบ้านก็เลยแจ้งนายอโนไทยอมรกิจ ประธานชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและ
ชายฝั่งหาดบางดีเสาเผาให้มาช่วยตรวจสอบ
โดยมีตำรวจภูทรศรีชนตำรวจน้ำขนอม
และสมาชิกชมรมอนุรักษ์เพื่อช่วยเหลือเต่าในเบื้องต้นแล้วค่ะ
ตรวจสอบนะคะพบเป็นเต่ากระอายุประมาณห้าปี
น้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมสภาพอิดโรย
มีคราบน้ำมันติดตัวเต็มไปหมดเลยค่ะ
และบริเวณชายหาดมีก้อนน้ำมันลอยขึ้นมาตลอดริมชายหาด
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยช่วยเหลือนำเต่ามาเก็บไว้รอให้เจ้าหน้าที่
ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
จังหวัดสงขลาเนี่ยมารับเพื่อทำการช่วยเหลือต่อไปแล้ว
สำหรับพื้นที่ริมหาดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
มีก้อนน้ำมันลอยขึ้นอย่างมากที่อำเภอหัวไส
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา และก่อนหน้านี้โลมาหัวบาดหลังเรียบ

ซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะนี้
ทุกครั้งที่ก้อนน้ำมันขึ้นริมหาด
ชาวบ้านเขาก็เลยวอนหน่วยงานภาครัฐนั่นแหละค่ะ
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หาทางช่
ช่วยเหลือแล้วก็หามาตรการป้องกันสิ่งเหล่านี้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นหน้ามรสุมด้วยนะคะ
ทำให้ทุกอย่างที่หล่นลงในทะเล
คราบน้ำมันต่างจากเรือจากอะไรนะคะ